วันนี้เป็นพักการเมืองที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ปีนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดปีของการก่อตั้งพักแล้วนะครับ
แต่แน่นอนว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากฟังจากทางผู้บริหารพักหัวหน้าพัก
ว่าตกลงแล้วทิศทางจากนี้ไปของพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไร
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากับสนามกรุงเทพที่ไม่มีสอสอเลย
หรือว่าในภาพรวมที่ได้ทั้งหมดห้าสิบสองคนครั้งนี้ประชาธิปัตย์ตั้งเป้าอย่างไร
ทำไมหลายวันที่ผ่านมา คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ได้ออกมา อ้อนออกมาวอนขอคะแนนเสียงจากประชาชน
ขอให้กลับมาเลือกประชาธิปัตย์อีกครั้งนโยบายอะไรที่ประชาชนถึงต้องเลือกประชาธิปัตย์
วันนี้คุยกับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ช่วงนี้กำลังกำลังเหนื่อยกันเลยนะฮะ ใช่ขอเติมนิดหนึ่งตะกี้
ครับ นอกจากประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศแล้ว
ก็ยังเป็นภาคการเมืองที่ยั่งยืนที่สุดของประเทศด้วย
คือยังอยู่ตั้งแต่ จด ตั้งแต่จดทะเบียนตั้งพรรค วันนั้นจนถึงวัน นี้เลย เจ็ด สิบเจ็ดปี ไม่กี่วันมา เนี่ย ใช่ สอง สี่แปดเก้า
แล้วก็หกเมษาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับครบเจ็ดสิบเจ็ดปีเต็มแล้วเดินเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิบแปด
และผมเชื่อว่ายังจะอยู่ยั่งยืนต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือประชาธิปัตย์
เพราะฉะนั้นก็เลยขอเติมคำหนึ่งนอกจากเก่าแก่ที่สุดแล้วก็ยั่งยืนที่สุดในประเทศด้วย
และผ่านร้อนผ่านหนาวมามากที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะสำหรับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง
คุณจุลินครับคงต้องถามกันหลายเรื่องในวันนี้นะฮะก่อนอื่นซุปเปอร์โพลออกมาเมื่อสองวันก่อน
เขาไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนถามว่าท่านถ้าอยากได้นายกในด้านนั้นด้านนี้
ถ้าด้านของเรื่องของเกษตรกร ประกันรายได้ ให้กับเกษตรกร
เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต คุณจุลินนำมาอันดับหนึ่งเลยนะ ได้ร้อยละเจ็ดสิบกว่า ครับ ครับ ครับ
รู้สึกยังไงฮะเนี่ย ก็ขอบคุณผลการสำรวจนะครับ
ซึ่งก็คงมาจากพี่น้องประชาชนซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมา
ตลอดระยะเวลายาวนานเนี่ยประชาชนเห็นคนเห็นก็ต้องขอขอบคุณด้วย
แล้วก็จะรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปนะครับ
อย่างน้อยนโยบายประกันรายได้ความซื่อสัตว์สุจริตผมคิดว่าสำคัญ
เพราะว่าการเมืองถัดจากนี้ไป นอกจากเราต้องเดินหน้าด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับ
เต็มใบไม่ใช่ครึ่งใบแล้วเพราะว่าถ้าครึ่งใบเมื่อไหร่มันก็เป็นอยู่อย่างวันนี้
กระท่อนกระแท่นแรงเสียดทานไม่มีวันจบนะครับ
แล้วก็ประชาธิปไตยอย่างเดียวก็ไม่พอต้องไม่โกงด้วย
ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยจึงเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำประเทศที่จะต้องเดินต่อไป
ไม่งั้นโกงเมื่อไหร่ ทุจริตเมื่อไหร่คุณภาคภูมิไปดูสิครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคู่กับต้องเดินหน้าประชาธิปไตย
คือประชาธิปไตยไม่โกงครับ ส่วนประกันราย ได้อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญของประชาธิปัตย์ คือ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ